อีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า นะคะ แน่นอน
คือบ้านเราเนี่ยค้าขายซะเยอะหรือแม้กระทั่งเกษตรกรด้วย

พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยนะคะที่แรกเนี่ย
พาไปดูจุดพักรถมอเตอร์เวย์กับในวัดเขาดินในอำเภอบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานี่ค่ะ
เหล่าแม่ค้าแม่ขายขนมใบจากนะคะ
ช่วยกันทำขนมใบจากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมนี่มาย่างกันแบบนี้เลย
แต่ไม่ได้ย่างขายนะคะ

จากประชาชนแจกนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไหว้พระที่วัดเขาดินค่ะ
นางนวรัฐปิ่นคล้ายหนึ่งในแม่ค้าก็บอกว่า
ช่วงนี้นะร้านค้าในจุดพักรถเนี่ยร้างมาก
ไม่มีนักท่องเที่ยวแวะเลยเพราะไม่มีใครเดินทางไปยังภาคตะวันออก

ส่วนใครจะออกจากพื้นที่ภาคตะวันออกก็ต้องขอใบอนุญาต
หลายคนก็กลัวโควิดกันก็ไม่มีใครเดินทางไปไหนอะค่ะ
วัดเขาดินเองก็แทบไม่มีนักท่องเที่ยวมาไหว้พระเลยด้วย
ของที่พวกเขาสั่งมาเป็นวัตถุดิบในการทำขนมใบจาก
คือมะพร้าวอ่อนมันเก็บนานไม่ได้

เขาก็เลยตัดใจต้นทุนหมื่นกว่าบาทนะสำหรับวัตถุดิบเหล่านี้
แจกแม่ค้าบอกทำแจกดีกว่าดีกว่าปล่อยให้มันเสีย
แล้วก็มันเสียของเสียดายของอะอย่างน้อยก็ให้คนได้ทานกันเนาะ
แม่ค้าเขาก็บอกนะคะว่าต้องยอมรับการขาดทุนแหละ
เพราะว่าขายไม่ได้มาเกือบครึ่งเดือนแล้ว

ก็จริงถ้าใคร อยากจะช่วยเหลือนะ

ก็ให้ก็ให้ได้นะเออ
อีกจุดหนึ่งค่ะผลกระทบโควิดสิบเก้าที่นครราชศรีมานะคะ
ไปที่คอกม้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
นายวัยพฤษเพชรภูลเจ้าของคอกม้าเล่าบอกว่า
คอกม้าเขาเนี่ยมีม้าทั้งหมดยี่สิบสองตัว

มีม้าที่เคยได้รางวัลในการแข่งขัน
แล้วก็เป็นคอกที่เป็นที่รู้จักของผู้ที่ชื่นชอบกีฬาม้าแข่ง
หลังจากแพร่ระบาดโควิดสิบเก้ามาปุ๊บเนี่ย
จริงตั้งแต่ระลอกแรกก็ส่งผลแล้วนะคะ
เพราะจัดการแข่งขันไม่ได้ตั้งแต่มีนาปีที่แล้วแล้วใช่ไหม
จนกระทั่งมาถึงการแพร่ระบาดรอบที่สอง

งดนะ เขาบอกว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนยื่นมือมาช่วยเหลือเลย
ช่วงก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดโควิดเนี่ย
ปกติคนเลี้ยงม้าจะมีรายได้จากการดูแลม้า
แล้วก็เงินรางวัลที่ส่งม้าเข้าร่วมแข่งขัน
แต่พอโควิดระบาดม้าแข่ง ไม่ได้จัดการแข่งไม่ได้ ดูเลยนะพี่
คนที่ดูแลม้าเนี่ยเขาก็ได้แค่ค่าเลี้ยงดูประจำสัปดาห์

เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลม้าหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันถึงสองหมื่น

ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะทำยังไงต่อ

จริงก็คือเดือดร้อนไปทุกอาชีพเลยนะตอนนี้